แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเมืองไทยแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย

เที่ยวในเมืองไทยก่อนเพราะว่าเมืองไทยสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะ
แต่ถ้าไม่มีเวลาไปเที่ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเอง
นี่แหละครับที่จะพาไปชมวิวไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ไหนล่ะ
โคราชสิครับที่นั่นอากาศเขาบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ
นี่แล้วจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
นี่คือภาพบรรยากาศที่บริเวณวัดป่าภูผาสูงตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาหรือว่าโคราชนั่นเองครับ
วัดแห่งนี้นะครับเป็นศาสนสถานที่สำคัญของชาวนครราชศรีมาหรือว่าชาวโคราชนี่แหละ
โดยเฉพาะพระธาตุจอมผาหรือว่า พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่ประกอบไปด้วยเครื่องสักการะสูงสุด
เพื่อบูชาพระบรมศาลีริกฐาตุอรหันธาตุครับ
นอกจากจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาแล้วนะยังเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามดูภาพสิ
วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูหลวงที่มีความเงียบสงบร่มเย็น
แล้วก็ริมผาเนี่ยนะครับจะมีความสูงหน่อยสูงประมาณสักเจ็ดร้อยหกสิบเมตรเหนือจากระดับน้ำทะเล
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับสามารถไปยืนรับลมเย็นสูดอากาศบริสุทธิ์
พร้อมกับดื่มดับไปกับธรรมชาติที่มองออกไปไกลแบบสุดลูกหูลูกตาบนเนื้อที่กว่า
ร้อยไร่ ใช่แล้วครับเท่านั้นยังไม่พอ เขียวขจีอยู่เลยนะคะ
คุณจะได้เจอความน่ารักตะมุตะมิ กระรอกขาวเป็นฝูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือ
คือมันเยอะอยู่กันมากมายเขาบอกว่ามีเป็นล้านล้านตัว ใครจะไปเชื่อกระรอกขาว นั่นน่ะสิ แต่ว่าเขาว่ากันแบบนั้นว่ามี ว้าว ใครจะไปนับ
จริงนะกระลอกขาวแบบนี้คือเราจะได้เห็นส่วนใหญ่เป็นกระลอกตัวสีเทาน้ำตรงน้ำตาล
มีลายนิดนึง ขาวจั๊วเลยอะ แต่สีขาวๆแบบนี้เฮ้ย เยอะจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ
วันหยุดสุดสัปดาห์ผมแนะนำให้ไปเที่ยวที่โคราชที่วัดแห่งนี้นะครับ
ไปชมบรรยากาศแล้วก็วิวที่สวยแบบนี้ไปเสริมสิริมงคลกันด้วยกับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เที่ยวกันเลยที่ไหนล่ะที่นี่ครับวัดป่าภูผาสูงตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนิน
จังหวัดนครราชศรีมาครับ จ้าโอ้โห กระรอกขาว นี่ต้องบอกว่าไม่มีเงินล้าน
ก็ไปเที่ยวได้นะแบบนี้ ใช่ค่ะ ใช่ไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านเลย
เพราะว่าอยู่นี่นครราชศรีมานี่เองไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เลย
มีเวลาก็อยากให้แวะเวียนไปเที่ยวกันนะได้สูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ด้วย